เกิดอุบัติเหตุที่สไลเดอร์ที่สูงที่สุดในโลกที่สหรัฐนะครับ
ทำให้เด็กวัย สิบ ขวบ ซึ่งเป็นลูกชายของสมาชิกสนชรัฐเท็กซัสเสียชีวิตครับ
ตำรวจสหรัฐเร่งตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่สไลเดอร์เฟอร์รุกของสวนน้ำชลิตเทอร์บานนะครับ
ซึ่งตั้งอยู่ที่รัฐแคนซัสเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น
ซึ่งเป็นเหตุให้เด็กชายคาเล็บชวาฟนะครับวัย สิบ ปี เป็นบุตรชายของนายสก๊อตชวาฟ
สมาชิกสภานิติบัญญัติของรัฐเท็กซัสเสียชีวิตครับ โดยคำว่าเฟอร์ลุกนั้นเป็นชื่อของสไลเดอร์
เฟิร์มรุกเป็นภาษาเยอรมันมีความหมายว่าบ้าคลั่งครับ
ซึ่งสไลเดอร์ฟลุกนี้มีความสูงถึง ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ เมตร
สูงกว่าน้ำตกนายแองการ่าที่กั้นพรมแดนสหรัฐกับแคนาดา
และได้รับการบันทึกโดย Guinness Book นะครับเป็น Guinness World Record ว่าเป็นสไลเดอร์ที่สูงที่สุดในโลก
โดยผู้เล่นจะนั่งบนแพรยางที่มีน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม
ซึ่งจะไหลลงไปตามสไลเดอร์ด้วยความเร็วประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช้เวลารวมในการเล่นประมาณสิบเอ็ดวินาทีเท่านั้นนะครับ
ขณะนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยถึงสาเหตุและรายละเอียดของอุบัติเหตุในครั้งนี้
แต่ก็มีการบรรยายงานว่าเมื่อสไลเดอร์แห่งนี้เปิดทดสอบครั้งแรก
ก็มีการเกิดอุบัติเหตุที่แพรยางพุ่งตกจากสไลเดอร์มาก่อนนะครับ
ส่วนน้ำได้ปิดให้บริการไปจนถึงวันจันทร์
เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถทำการตรวจสอบอย่างละเอียดถึงสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้ครับ